จริงเหรอนี่พาไปดู

ตัวใหญ่มากเลยนะครับน้ำหนักเกือบสี่กิโลกรัม
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันคลานมาที่บ้านของนายนายหนูเลื่อน
ชื่อหนูเลื่อนนามสกุลพันสวัสดิ์บ้านเลขที่หนึ่งแปดเจ็ดบ้าน
หนองหัวช้างหมู่ที่เจ็ดตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัด
นครราชศรีมาคือมาในช่วงกลางดึกของวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
นายหนูเลื่อนก็เล่าว่าวันที่เจอเจ้าเต่ายักษ์ตัวนี้
คือเขาเนี่ยออกมาตรวจความเรียบร้อยในหมู่บ้าน
แล้วได้ยินเสียงหมามันเห่ามันหอนผิดปกติมันหอนว่า
เดี๋ยวเสียงหมาหอนหรือเสียงอะไรคะ
ก็มันหอนอย่างนี้จริง ว่าไปคุณก็
ก็เลยเจอเต่าไปเจอเต่าตัวนี้กำลังคานอยู่เขาเลยอุ้ม
แล้วก็เอ่ยปากนะ นายหนูเลื่อนไม่ใช่ นายหนูเลื่อนเนี่ยเอ่ยปาก ว่า
บอกไอ้เต่าตัวนี้เลยบอกว่าไปอยู่ที่บ้านด้วยกันไหม

ยังไงคะ เต่ามันยื่นหัวออกมา

แล้วเขาบอกว่ามันผงกหัวตอบรับคำเชิญ
เดี๋ยวค่ะเต่าใส่หัวไม่ได้นะ ผงก

หนูเลื่อนบอกว่ามันผงกหัวเหมือนตอบรับคำเชิญโอเคไปไป
ก็เลยกอดอุ้มมันยังก็ลูกเลยทีเดียว
คือนายหนูเลื่อนนะจัดไว้ให้ก็มีกระมังหน้าบ้าน
เอาไว้ให้เป็นที่พักพิงของมันมีนงมีน้ำอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้ชาวบ้านพอรู้ข่าว เขาก็อยากมาดูเนาะ ค่ะ
เต่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วลวดลายมันเป็นยังไง
ไปถ่ายรูปกันเพียบกลายเป็นเต่าเซเลปในหมู่บ้านไปแล้ว
แล้วเขามีความเชื่อว่าเต่าตัวนี้มีอายุหลายสิบปีนะ
แล้วก็ในหมู่บ้านไม่เคยมีใครเห็นเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้
ในย่านนี้มาก่อนเรียกว่าใหญ่สุดในย่านนี้

ตัวใหญ่นี่แหละแล้วทีนี้เขาเชื่ออีกว่า
นี่น่าจะเป็นปู่พญาเต่ามาให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้าน

นี่ผงกหัวแบบนี้มั้งไม่รู้เหมือนกันแหละ
แต่ยังไงซะเล่าให้ฟังมันเป็นความเชื่อนะ
อะยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย

เต่าตัวนี้น้ำหนักประมาณเกือบสิบกิโลกรัม

มันคลานหลงเข้ามาในตลาดสด
เทศบาลตะบนโพนทองอำเภอโพนทอง ค่ะ
คือยังไงอะมาเจอกับชาวบ้าน

มีดอกไม้ด้วยค่ะ โอ้โห
งเลย อย่างนี้น้องใบตองคุณชิสา

แล้วก็ชาวบ้านที่เขามาซื้อของที่ตลาด

เขาเชื่อว่าไอ้เต่านี้นะไม่ได้มาแบบธรรมดา
มันน่าจะมาให้โชค มันก็เลยตัวขาวโพนกระดองขาวแบบนี้นะครับ
แล้วทีนี้ด้วยความที่เชื่อว่าเต่าจะมาให้โชค
แม่ค้าพ่อค้าต่างอุ้มไอ้เต่าตัวนี้ไปวางไว้ที่แผงของตัวเอง
โอ้โหทีนี้ก็ไปมันครบทุกแผงเหมือนตาเต่าตัวนี้เป็นเจ้าของตลาดอะค่ะ

แวะมันทุกแผงเลย โอ้ โหเอ้าแต่ยังไงซะผมเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า โอ้ โห
ยังไงชาวบ้านเขาจะนำเต่าตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาจะไม่กักไม่เก็บเอาไว้
คือจะไปปล่อยที่บริเวณป่าสาธารณะดอนเจ้าปู่กุฎเป่ง
หมู่ที่หนึ่งตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเขาก็ไปปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัว
เต่าปลอดภัยสบายใจได้ปล่อยเต่าแล้ว
ตอบแบบนี้ไม่เอา